ตอนนี้โรงไฟฟ้าเสียงดังมาก ไม่รู้เกิดอะไรขึ้น
คนวิ่งออกมา ตึกร้าวไปหมดแล้ว